ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านสินค้าการเกษตรอยู่ที่สุราชธานี
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีโจรนะเข้ามาขโมยทุเรียนในสวน
ก็เลยยิงตายไปศพหนึ่งค่ะคดีก็อยู่ในชั้นศาล
นะในการสู้คดีกันถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ปรากฏว่าเช้าเมื่อวานนี้ครับ ตัดสินใจกินยาฆ่าย่าฆ่าตัวตายในร้านนะ
อาจจะเครียดเรื่องคดีนะครับ ก็ผู้ที่ตายชื่อว่านายสุคล
สุธิรักษ์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้านสุธิรักษ์เกษตร
อยู่ในพื้นที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานีนะครับ
กินยาปราบศัตรูพืชเสียชีวิต สภาพน้ำลายฟูมปากนะครับ
แล้วก็มีร่องรอยอาเจียนออกมาเป็นน้ำสีเขียวเลยนะครับ
อยู่ใกล้กับยาปราบศัตรูพืชที่วางอยู่หนึ่งขวด
เสียชีวิตในห้องเก็บปุ๋ยของร้านนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่วัดกาญจนาราม
สถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพของนายสุคล
วันนี้ก็มีญาติญาตินะครับที่มาร่วมฟังสวดศพกันเป็นคืนที่สอง
ภรรยาของผู้ตาย
ก็ได้พูดคุยให้ข้อมูลด้วยนะครับ
บอกว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางคืนวันที่แปด
ต่อเนื่องวันที่เก้าตุลาคม
ตอนนั้นภรรยามาเจอก็คือสามีก็นอนฟุบอยู่ในร้านแล้ว

สาเหตุที่สามีตัดสินใจแบบนี้
ภรรยาเชื่อว่าเกิดจากความเครียดสะสม
เพราะต้องตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
เหตุการณ์เกิดขึ้น ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี หกหนึ่ง นะฮะ

มีคนร้ายสองคนเข้ามาขโมยทุเรียนในสวน

พอเห็นว่านายสุคลเจ้าของสวนเขารู้ตัวแล้ววิ่งเข้ามาดูในสวนเนี่ย

ส่วนอีกคนนึงวิ่งหนีขึ้นไปบนต้นทุเรียนนะ

แต่คนร้ายตอนนั้นไม่ยอมลงมานะตอนนั้นก็มืดแล้วด้วยนะครับ
แล้วก็ไล่นายสุคลบอกว่าให้ออกไป
พร้อมกับขู่ว่ามีอาวุธปืนนะ
และทำทีว่าจะหยิบวัตถุอะไรบางอย่าง

ใช้ปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดที่พกมายิงขึ้นไปบนต้นไม้

โอ้โหแล้วทีนี้กระสุนเนี่ยมันเข้าหน้าผากคนร้ายพอดีฮะ
ตกลงมาเสียชีวิตคาที่นะครับ
นายสุคลก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ

ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มา
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาไว้ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เมื่อวานนี้แปดตุลาคม ก่อนจะถึงวันเกิดเหตุที่เสียชีวิตหนึ่งวันเนี่ย
สารได้นัดตรวจสำนวนเพื่อจะฟ้องนายสุคลซึ่งตกเป็นผู้ต้องหา

นายสุคลเดินทางไปศาลพร้อมกับทนายความ
พอกลับมาถึงบ้านภรรยาบอกว่าเครียดอย่างเห็นได้ชัด
เครียดจนคนในครอบครัวต้องพูดคุยปลอบใจ
แต่สุดท้ายกลางดึกฮะ
ก่อนจะถึงรุ่งเช้าของเช้าวันที่เก้าเนี่ย
นายสุคลก็ตัดสินใจกินยาปราบศัตรูพืช
ฆ่าตัวตายช่วงนั้นคนในบ้านก็หลับหมดแล้ว
ก็เหมือนที่ภรรยาบอกคือมาเจอก็รุ่งเช้าแล้วอืม
อยู่ในห้องเก็บปุ๋ยก็เสียชีวิต
ครอบครัวก็จะตั้งสวดศพหกคืนนะครับ
จะชาปนกิจศพวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ